มาถ่ายรูปจะถ่ายรูปเลย

ปีใหม่อยู่ไม่ได้ ให้มิ้นท์ไปอุ้มปีใหม่ ให้

สรุปขึ้นหน้า ขึ้นหน้า อะขึ้นมา

ค่ะ กันเออ กลับมา comeback กันแล้ว

จริงๆแล้วเหตุการณ์ในวันนั้นมันเป็นไงคะแบบ กันยังไงอะไรเงี้ย
จริงเราพูดคุยกันมาปกติก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะไม่

เดี๋ยวจะจุ๊บแก้มจะอะไรกันอย่างนี้
คือจะบอกว่าก็ถ่ายกับทุกคนแบบนี้

เราก็เป็น bathrobe คือแบบอาจจะมีรูปใกล้ชิดกัน
แต่ก็ถ่ายกับทั้งทุกคนน่ะ เพื่อนเจ้าสาวก็คือสลับกันถ่ายไปถ่ายมาค่ะมันเป็นคอน
หลายคนมองว่าเราสองคนสมานฉันท์กันแบบว่าเป็นของขวัญให้เพื่อนในวันแต่งงานอะไรอย่างงี้
ไม่จริงค่ะ คือคือเราคุยกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว

เคยไม่เคยพูดใช่ ไม่ใช่ค่ะ กี้ก็ไม่เคยขอใช่ไหมคะว่าแบบอยากให้แบบ ไม่นะ

จริงการที่เราถ่ายกันวันนั้นคือความสมัครใจของเราทั้งคู่
มันก็มันก็สนุกสนานนะคะ
บรรยากาศมันก็เหมือนแบบเพื่อนเล่นกันสนุกสนาน
ปาร์ตี้ girl girl อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นนะคะ
เราเห็น feedback ไหมคะว่าโอ้โหหลายคนแบบว่า เม้นรูปเราหนักกว่ารูปเจ้าของปาร์ตี้ เออ เอ
เออ นั่นน่ะสิแย่งซีน
เจ้าสาว ก็เห็นค่ะ
เรามีคิดแวบๆไหมคะว่าแบบมันจะกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย
ก็ ก็นึกอยู่แล้วแหละว่าทุกคนต้องจับตามอง อ่าอืม

ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ ใครจะคิดยังไงอะไรยังไงเราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้
ส่วนมินก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ
อย่างบางคนมองว่าแบบรูปที่เกิดขึ้นเนี้ย
มันทำให้ อ่าทางคิมกับหมากทะเลาะกันอะไรเงี้ยเรารู้สึก ค่ะ
ไม่น่าจะหรอกค่ะ อันนี้ก็ต้องถามเขาเอง
มิ้นไม่ไม่อยากเข้าไปเกี่ยว
ได้คุยกับคิมเรื่องนี้ว่าแบบ ไม่นะคะ

จริงๆพี่หมากก็คือเจอที่คอนเสิร์ตก่อนหน้านี้ก็ ก็เจอกันที่คอนเสิร์ต

ล่าสุดที่เจอ

พอหมากตอบ คำถามได้ สักนิดนึง โอ้ ย มันผ่านมานานแล้วอะ
หลายปีแล้วอะค่ะ อดีตก็คืออดีตเราอยู่กับปัจจุบันดีกว่าค่ะ

ก็ก็ให้เป็นไปตามเวลาค่ะ
ว่าเวลาอาจจะช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างได้
จริงๆมิ้นเองกับหมากได้คุยกันปกติไหมคะ
ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันส่วนตัวค่ะ

มันคุยกันมาอยู่แล้วแต่อาจจะไม่มีภาพหรือ

กังวลและกลัวมากค่ะ เพราะว่า
มินไม่ทราบว่าเขาอะมาบ้านมินได้เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานมาก
โดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเขาก็รู้เหตุการณ์ทุกอย่าง
ว่ามีคนอยู่ในบ้านกี่คน มีแม่บ้านมีอะไร อือฮึ อืม
แล้วก็เหมือนจากคลิปวิดีโอทางกล้องวงจรปิด
เขาได้มาหยิบเอกสารหน้าบ้านไปเหมือนเป็นความเคยชิน
มิ้นอยู่บ้านใหม่มามิ้นยังไม่รู้เลยเอกสารหน้าไปรษณีย์หยิบยังไง
แล้วก็เขาได้โทรมาทางเบอร์เลขาคุณแม่ที่ที่เป็นคนรับงานให้มินนะคะ
ก็จะสลับเปลี่ยนกันใช้กับคุณแม่เป็นระยะเวลานานมาก
แล้วก็ได้มีการเอ่อนำรูปที่ค่อนข้างไม่เหมาะสม
อย่างที่ทุกคนน่าจะได้เห็นไปแล้วแหละ ได้ไปลงโซเชียล
แต่มิ้นไม่เคยเอาผิดมิ้นก็คิดว่าเออมันก็จะมีคนแบบนี้แหละเป็นเป็นเรื่องธรรมดา
คนเดียวอะค่ะ แสดงว่ากับคนนี้ ใช่ค่ะ ระยะเวลานานแค่ไหน ระยะเวลานานแค่ไหน นานมากมินไม่

เขาโทรมาแบบอย่างเงี้ยคือบล็อก
พอเขามาล็อกประตูบ้านวันนั้นมิ้นถ่ายละครอยู่
แล้วก็เราก็ค่อนข้างตกใจ

เพราะว่าก็หลายวันเหมือนกันกว่าที่จะจับตัวเขาได้

ศาลตัดสินนะคะ ซึ่งเขายังไม่ได้ก่อความวุ่นวายอะไรมาก
มันกฎกฎหมายก็เลยยังแบบเหมือนล่าสุดอะมิ้นตกใจมากคือ
เขาส่งจดหมายมาที่บ้านมิ้นในวันที่ สิบสาม หลังจากที่เขาโดนจับไปไม่กี่วัน
แสดงว่าเขาออกมาแล้ว มินก็แบบได้โทรไปเช็คกับทางสถานีตำรวจ เออ
เขาก็ยังไม่รู้ว่าออกมาแน่ชัดหรือยังแต่ว่าใช่ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนตอนนี้ตัวเขาอยู่ที่ศาล
ซึ่งมินตอนนี้ตำรวจมินก็ได้แจ้งความไปกับทางตำรวจอีกว่าเออมีจดหมายเขาส่งเสื้อส่งซีดี
แล้วก็ได้มีการโทรมาอีกแล้วในทุกๆวัน แล้วก่อนหน้านี้มินก็เดินทางไปต่างประเทศ
เขาก็ยังโทรติดต่อเบอร์ที่เป็นผู้จัดการไม่ได้ไม่รับสายเขาก็โทรไปหาญาติมิ้น
เราก็บอกว่าอยากจะมาขอโทษที่มาล็อกกุญแจบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันยังไม่จบอะค่ะก็ต้องรอในเรื่องของกฎหมายไปเพราะว่าไม่ทราบว่าใครมาประกันตัว
มีแล้วตอนนี้เราดูแลตัวเองยังไงอะคะความปลอดภัยของเรา ระแวงอะไร
แวงค่ะ คือเหมือนทุกวันนี้มามางานเราก็จะแบบ แอบ เขาเรียกว่าอะไรอะเราก็จะมองแล้วเราก็ไม่มั่นใจอะ
คือเราไม่เคยเห็นเขาตัวจริง ๆ แล้วก็เคยเห็นแต่ในรูปตามตามบัตรประชาชนแค่นั้นนะคะ
คือคุณตำรวจเขาก็ได้ประสานไว้แล้วอะค่ะ ก็ เพิ่มเพิ่ม ระบบรักษาความปลอดภัย
คือตอนนี้ก็ไม่เปิดประตูทิ้งไว้หรือว่าแม่บ้านก็คือจะพยายาม
คือเขาก็เป็นผู้หญิงด้วยอะเราก็ไม่รู้แบบบางทีบ้านก็ก็พยายาม save อาจจะติดกล้องเพิ่มขึ้นหรืออะไร
แบบเนี้ยค่ะ มันทำให้เราใช้ชีวิตยากขึ้นไหมคะ?
คือความลำบากใจความกังวลน่ะมันมีมากแต่ว่าความดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่างเงี้ยก็ก็ต้องเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งอะค่ะ อืมอย่างเจ้าที่ตำรวจแบบมาตั้งจุดตรวจอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็คอยมีนอกเครื่องแบบมาตรวจสอบอยู่บ่อยๆ แต่แต่ก็อยากฝากไปถึงญาติเขาเพราะว่ามินก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาออกมาแน่ชัดหรือยัง
แต่ว่าการที่โทรออกมาได้แสดงว่าไม่น่าจะอยู่ในการควบคุมของตำรวจแล้วอะค่ะ
ก็อยากฝากไปถึงญาติเขาว่าคืออยากให้ช่วยดูแลคือเราเราไม่ได้แบบติดใจอยากเอาความอะไร
แต่แค่แบบมันเป็นเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าเขาเคยมีคดีในเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็พกอาวุธปืนมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ

ว่าไงบ้างมิ้น ตอนเออ
ว่าช่วยควบคุมมิ้นหน่อยอย่าให้ไปยุ่งกับเขา
ซึ่งแบบเขาเริ่มไปหลายที่อะคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ได้ส่งข้อความไปเหมือนกันค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะนี่ค่ะ
โอเคโอเคโอเค